ที่หนึ่งก็ยังเป็นเรื่องของงูที่จังหวัดตาก
เวลางูเข้าบ้านในตัวเดียวนี่ก็กรี๊ดกันจะแย่อยู่แล้ว

งูมากี่ตัวนะให้ทายนะ
ตามคุณพี่กู้ภัยไปก่อนที่บ้านของคุณสุภาพร
เลขที่สามสามแปดทับสองอยู่หมู่ที่ห้าตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้า
จังหวัดตากครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีงูเหลือมเนี่ยสองตัว
อยู่ในโพรงขอนไม้ขนาดใหญ่
คือสามีของคุณสุภาพรเนี่ยพร้อมกับเพื่อนบ้านยืนเฝ้าอยู่เขาเป็นคนเจอ
แล้วกู้ภัยเอาไฟฉายมาส่องดู
แล้วก็ไปพบว่าเฮ้ยงูเหลือมจริงอยู่ในโพรงไม้ตรงนี้
แล้วเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ขดตัวอยู่ในโพรง
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์นะคะพยายามจับงูพยายามคีบตัวงู
แล้วก็พยายามจะดึงงูออกมาแต่ก็ไม่สามารถทำได้
เพราะงูเหลือมมันขนาดลำตัวใหญ่กว่าอุปกรณ์ที่เตรียมมา
แล้วจะเปลี่ยนวิธีดีกว่าไปใช้ทักษะขั้นสูงก็คือ
ใช้มือในการจับค่ะคุณ จริง เดี๋ยวนะ

คืออุปกรณ์มันเล็กเกินไปงูตัวใหญ่จริง
แต่เขามีการฝึกฝนอย่างชำนาญนะคุณผู้ชม

กว่าจะจับมันออกมาได้ก็ใช้ความชำนาญอยู่พักใหญ่นะ

งูเหลือมยาวประมาณห้าเมตร น้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม ใหญ่มากขนลุกเลย ห้าเมตร จริง

จบแล้วใช่ไหมไปดูตัวที่๒

มีตัวที่สองด้วยเอาอุปกรณ์จับงูตัวที่สองออกมา
งูตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกนิดหนึ่งความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณสามเมตรครึ่งน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม

ใส่กระสอบเลยจ้ะมัดจ้ะมัดปากกระสอบเอาไว้จ้ะเอาไว้ข้างก่อน

ใช่สองตัวยังไม่เรียกแฟมิลี่
แต่เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงกุกกุกกักในโพรงอีก

ก็เลยส่งไฟฉายเข้าไปดูไปเจองูเหลือมตัวที่สาม

พยายามดึงช่วยกันออกมาจนสำเร็จ
แล้วตัวที่สามความยาวเท่ากับตัวที่สองคือประมาณสามเมตร
เอางี้สามตัวแล้วครบแล้วพ่อแม่ลูกจบแล้ว

ด้วยความสงสัยเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเขาก็มีมติร่วมกันว่า ว่า
มันหมดจริงไหมเราลองแห่ไหมลองงัดดูไหม
ส่องเพิ่มดูอีกสักรอบไหมเพื่อความชัวร์เผื่อมันจะมีอะไรหลงเหลืออยู่
ไม่ทันขาดคำเจอจริงจริงงูเหลือมตัวที่สี่
ขดอยู่ใต้ขอนไม้อีกอะคุณ
โอ้โหขนลุกเลยตามคาดเลยเนาะดีนะที่เอกใจแล้วก็ขอดูอีกรอบนึง
ก็เลยทำการจับใส่กระสอบมัดปากอย่างดีทั้งหมด
รวมทั้งหมดที่เจอก็คือสี่ตัวใหญ่ อยู่ที่โพรงเดียวอะตรงเนี้ย
แล้วเขาก็เลยเอางูขึ้นรถกระบะซะใส่กระสอบแล้วเนาะเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
เหตุการณ์ครั้งนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่จริงนะ
คุณดูเนี่ยใส่กระสอบไปตัวละกระสอบนะไม่ใช่ใส่รวมกันกระสอบเดียวสี่ตัวนะ
มัดเป็นถุงปุ๋ยเลยอะ
ก็ใช่มัดเป็นถุงปุ๋ยสี่ถุงอย่างนี้ชาวบ้านเท่านั้นถ้าเขาไม่รู้นะ
เขาโบกเรียกซื้อ เอามามาขายปุ๋ยใช่ไหมมามา
ไม่ใช่คุณดูแล้วเนี่ยคุณดูดิพี่เขาจะแบกขึ้นเขาต้องเหวี่ยงขึ้นเลยนะ มันหนัก
เพราะมันตัวใหญ่มันหนักมากนะคะแต่โอ้โหเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นสี่ตัวใหญ่ๆอยู่ร่วมกันที่โพรงไม้โพรงเดียวอะ